คุณผู้ชมคะวันนี้จริงเขามีการนัดกินกุ้งกันที่สนามหลวง

เป็นกลุ่มกาดวีโว่นะคะเขานัดกินกุ้งกัน
แต่สุดท้ายแล้วก็มีการเจรจาการตำรวจเข้าไปควบคุมพื้นที่ซะก่อน
เขาก็เลยย้ายพื้นที่นะคะมาจัดกิจกรรมขายกุ้งที่อีกจุดหนึ่ง
คือตรงด้านหน้าอนุสรสถานสิบสี่ตุลาแยกคอกวัวค่ะ
โดยกลุ่มนี้เนี่ยนำโดยโตโต้นะคะกลุ่มวีโว่
เขาเอากุ้งเป็นมาจากจังหวัดนครปฐมสามตัน

ซึ่งตำรวจคุมฝูงชนก็มาควบคุม
มีการปะทะกันชุลมุนนิดหน่อยด้วยเหมือนกันนะคะ

คือตอนแรกเนี่ยเขานัดจัดกิจกรรมกันว่า
จะไปขายกุ้งที่สนามหลวง
จะเปลี่ยนสนามหลวงให้เป็นย่างกุ้งอะไรแบบนี้

เออใช่ค่ะก็เอากุ้งมาขาย
อยากจะช่วยเหลือกเกษตรกรชาวนครปฐม
เพราะเขาบอกว่าเขาไปซื้อมาจากเกษตรกร

เพราะตอนนี้เนี่ยพอคนไม่กล้าซื้อกุ้ง

จังหวะที่จะไปขายที่สวนหลวง

เขาเข้าควบคุมพื้นที่แล้วก็เลยต้องย้ายมา
เอารถมาสี่คันเนี่ยเอาเตาเอาเตาอะไรมา

กิโลละสามร้อยห้าสิบเก้าบาท
กุ้งเผากิโลละสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาท

มีคุณชายเจริญปุระมาให้กำลังใจด้วยนะคะ

เขาบอกว่าประชาชนมารอต่อคิว

ตำรวจลงเลยค่ะควบคุมฝุงชน
หลายร้อยนายนะคะมาปิดล้อม

ตรงแยกคอกวัวเนี่ยยาวไปจนถึง

ปฏิบัติการขอคืนพื้นที่นะคะ

ก็มาตามยุทธวิธีของเขาอะนะ

กลุ่มผู้ชุมนุมใช่ไหมใช่ค่ะ

มีการประจันหน้ากันอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ

วิ่งกรูเข้ามาเพื่อจะล้อมจับกาด

จังหวะนี้แหละที่มันเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น
คือกลุ่มกาดเนี่ยต้องล่าถอย

ละทิศคนละทางกันเลยค่ะ
พวกหนูก็แค่มาซื้อกุ้งประชาชนส่วนใหญ่ก็แค่มาซื้อกุ้ง
แล้วอยู่ดีเขาก็กระชากเหล็กกลับ

คือทุกคนที่เป็นผ้าบันคอสีชมพู

พวกหนูหนูเพื่อนหนูโดนดึงเข้าไปแล้ว

แล้วคราวนี้หนูอะก็โดนกระชากกลับไปด้วย

แต่ว่าดีตรงที่ว่าประชาชนตรงนั้นเขาอยู่เยอะไงคะ

มันสมควรที่จะทำทำไมคุณไม่ทำอะ

กับเด็กคุณก็ไม่เว้นกับคนแก่คุณก็ไม่เว้น

คุณไม่สมควรที่จะมาเป็นตำรวจเลยอะ

แล้วเธอบอกว่าเธอถูกตำรวจควบคุมฝูงชนอะ
วิ่งเข้ามากระชากด้วยจะจับตัวเธอ

แก่นำกลุ่มคณะราชนะคะที่มาร่วมกิจกรรม

กลุ่มวีโว้แค่อยากจะช่วยเหลือกเกษตรกร
ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเท่านั้น

การขายกุ้งของวีโว่เนี่ยคือการสนับสนุน

จากโควิดแต่รัฐบาลเนี่ยคือคนที่ขัดขวาง

ก็เป็นแค่เพียงการกันแกล้งประชาชน

โดยหลังจากที่ตำรวจเข้าควบคุมพื้นที่
ที่แยกคอกวัวได้แล้วนะคะก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ
ก็ยังคงตรึงกำลังอยู่บริเวณโดยรอบทั้งหมด

จะลดขนกุ้งจะกุ้งจะเตาปิ้งย่าง

สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย

ปิยรัฐหรือว่าโตโต้แล้วก็พวกจำนวนนึงนะคะ

คาดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะดำเนินคดีด้วย
ในข้อหาห้ามมั่วสุมชุมนุม
ทำกิจกรรมแออัดเสี่ยงแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า

ซึ่งโทษเนี่ยมีโทษจำคุกสองปี
หรือโทษปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรืออาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับค่ะ